อีกเรื่องก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องยาบ้ายาเสพติดเหมือนกัน
แล้วก็เป็นคลิปปรากฏอยู่ในโลกโซเชียล

เพราะว่าเกิดเหตุลูกชายทำร้ายแม่
ถึงขนาดตบตีรวมถึงเอาขวานขึ้นมาเพื่อจะเงื้อฟันแม่นะครับ

นี่แหละครับคลิปเหตุการณ์นี้ที่ปรากฏในโลกโซเชียลนะครับ
ชายหนุ่มคลุ้มคลั่งก่อเหตุทำร้ายแม่แท้
โดยไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะครับ
ล่าสุดนายทรงพลทัพพโชธ
หลัดหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
พร้อมทหารกรมฐานม้าที่สามกองพันธานม้าที่สิบสาม
ค่ายพ่อขุนผาเมืองเข้าสอบถามผู้ที่ปรากฏในคลิป

รวมถึงนายชัชพงศ์อายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหายาเสพติดซึ่งปรากฏในคลิปนะฮะ
ซึ่งจากการสอบถามพูดคุยกับผู้เป็นแม่
ผู้เป็นแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่านายชัชพงศ์เนี่ยเป็นนายสิบทหารบกรุ่นที่ สิบเอ็ดทับห้าสิบ บรรจุที่ศูนย์การทหาร
แต่ก็ถูกปลดออกจากราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ

จากนั้นลูกชายก็กลับมาอยู่ที่บ้านกับพ่อกับแม่
ที่บ้านในตำบลเพชรละครที่อำเภอหนองไผ่
ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถูกดำเนินคดียาบ้า ยี่สิบ เม็ด
ถูกจับกลุ่มเข้าคุกเป็นระยะเวลาสามปี
แล้วก็ได้ออกจากคุกเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เองนะครับ

ภาพดูภาพ โอ้น่ากลัว แล้วคนก็ได้แค่ยืนดูนะไม่กล้าเข้าไปช่วย นะครับ
โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานายชัชพงศ์มีอาการทางจิต
ระแวงว่าผู้เป็นแม่จะเข้าไปขโมยของที่ห้อง

และในช่วงเกิดเหตุชาวบ้านข้างเคียงเนี่ย

เนื่องจากนายชัชพงศ์ได้ถือขวานไว้ในมือ

ต่อมาผู้ใหญ่บ้านได้โทรศัพท์แจ้งไปยังตำรวจสพนไผ่

ไม่ต้องการให้ตำรวจเอาเรื่องกับลูกของตัวเอง

สำหรับนายชัชพงศ์ขาดการรายงานตัวคุมประพฤติ
เป็นจำนวนสามครั้งแล้วก็มีอาการป่วยทางจิตเวทนะครับ
เข้ารับการรักษาแล้วก็รับยาจากโรงพยาบาลจิตเวท
นครสวรรค์ราชนครินเป็นประจำ

นำตัวส่งสำนักคุมประพฤติที่จังหวัดเพชรบูรณ์
คุมประพฤติเองก็นำตัวส่งเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์
กักขังตามกำหนดจำนวน แปดสิบเจ็ด วัน

และหลังจากนั้นเรื่องของการเยียวยาอาการทางจิต
และเรื่องของการบำบัดเรื่องยาเสพติด

ทางด้านของประหลัดหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง

ก็จะประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่

ผู้เป็นแม่และครอบครัวญาติพี่น้องต่อไป
เพราะผู้เป็นแม่นั้นก็ยังเป็นห่วงลูก
ไม่อยากให้ตำรวจนั้นเอาผิดกับลูกชาย
เพราะลูกชายเคยติดคุกมาก่อนหน้านี้แล้ว
ออกมายังเกี่ยวข้องกับยาบ้า

แม่บอกอยากรักษาลูกชายให้หาย
คือเข้าใจว่าลูกชายทำไปเพราะอะไร
ก็เลยมีความสงสารอยากจะให้สังคมช่วย

ครับหัวอกแม่นะครับ นี่แหละครับ